ประเด็นที่ศึกนะฮะวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสถามท่าน
ท่านก็บอกที่ศึกเนี่ยเป็นเพราะหนึ่งเนี่ยหลักเลยคือเรื่องของโยมแม่

คือคุณแม่เนี่ยไม่สบายแล้วก็ป่วยมากนะครับ
ก็เลยอยากจะศึกเพื่อจะไปดูแลนะครับ
ประเด็นที่สองเนี่ยก็อาจจะมีการอึดอัดใจบ้างนะครับ
ในมุมของสำนักพุทธ นะฮะรวมไปถึง พระ ครับ
เรียกว่าท่านผู้ใหญ่บางบางรูป อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งแบบตัวท่านเองก็รู้สึกว่าเออถ้าอยู่ไปมันก็ไม่ดี
ตัวท่านเองก็รู้สึกว่ามันไม่สบายใจ ก็เลยสึกดีกว่า ครับ
ก็คือมีข่าวมานานแล้วนะครับปรากฏว่าหลังจากที่ศึกออกมาแล้วนะครับ
ก็มีเพจนะครับของทางฝั่งของคุณศรีสุวรรณจัญญานะครับ
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ก็โพสต์ออกมานะฮะ บอกว่าขออวยพรไอ้ทิศ
สนุกสนานกับการใช้ทรัพย์สริงคารที่สะสมมาตลอดเพศบรรพชิต
และให้รอดพ้นปลอดภัยจากโอตภัยทั้งปวง
นี่นั่นนะฮะ คำว่าอุตภัยนี่คุณรู้ไหมคืออะไร
ลักษณะแบบนั้นเนี่ยนะฮะ คือ ปลอดภัย

ทางฝั่งของพี่ศรีผู้มีแสงในตัวเองเนี่ย
ก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยคือ

จะได้พูดอะไรเนี่ยให้มันแบบคล่องไปเลย

อ่าฮะ เพราะตอนเป็นพระเนี่ยอาจจะมีฝ่ายนู้นฝ่ายนี้กลับดูแล
พอศึกออกมาแล้วเนี่ยก็สามารถพูดได้เต็มที่
แต่ก็ให้ระวังเพราะว่าจะมีเรื่องของกฎหมายที่ดูแลกันอยู่

เขาเลยบอกว่าให้ปลอดภัยแล้วปลอดภัยจากเนี่ย
โอดภัยทั้งปวงโอดภัยทั้งปวง เห็นไหมฮะ อืม

เต็มที่แต่พี่ศรีก็เตือนมาให้ระวัง
คือทางฝั่งของพระมหาภัยวันเนี่ย
หรือว่าทาง คุณไพวัน มหาภัยวันเนี่ย

ศึกออกมาเนี่ยคือสิ่งที่จะทำก็คือ
คงจะไปมุ่งเน้นเรื่องของการทำเพจ

ถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวข้องกับสงฆ์นะฮะ
หรือเรื่องของในวงการของสงฆ์อะไรอย่างนี้

อืมก็จะเป็นเมื่อก่อนเราก็จะมีนักวิชาการอิสระคนหนึ่งคืออาจารย์จตุรงค์จงอาสา อ่า

ที่จะเป็นนักวิชาการอิสระทางด้านนี้เหมือนกัน
ให้ความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา

ก็พอศึกมาแล้วถามว่าท่านจะกินอะไรเย็นนี้
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวท่านจะกินหมูกระทะ

นะฮะ จากนี้ไปก็คือติดตามในเพจใช่ไหมความเคลื่อนไหวต่าง

เพราะว่าแฟนเพจของท่านเนี่ยมีคนติดตามอยู่สองล้านหก

นางก็โพสต์แล้วนี่ว่านางโสด

โอเค เพจนี้ติดตามสองล้านหกนะครับผลิตภัณฑ์ฝากไว้ให้คิดนะฮะ
นี่ มีหยอดมาเล็กน้อย ครับ โชคดีไอ้ทิศว่ะ
เนี่ยนะฮะก็พอถาม ศรีสุวรรณไปบอกเอ๊ะขอโทษนะครับพี่ศรี ศรีสุวรรณเขาบอกไง
พี่ศรีนี่ทำไมตอนที่พูดจริงอย่างเงี้ยอ่าฮะ
กับทางพระมหาวิวัลทำไม พูดเพราะอย่างนี้ บอกผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่ว่าเวลาที่โพสต์ที่โพสต์หนักนะ โพสต์หนักนะก็บอกเขาเป็นคนแบบนี้ หนักฮะ
แต่เวลาพี่หนุ่ม phone in จะอีก feel หนึ่ง อีก feel หนึ่งก็เลยถามเขาบอกผมเป็นคนแบบนี้
เลยถามว่าอ๋อพี่เป็นสองคนสองบุคลิกเหรอ สองปางเหรอที่เจ็บนะ ดูว่าสองปาง สองร่างสองร่าง
เวลาพี่หนุ่มสัมภาษณ์เขาจะเป็นอีกบุคลิกหนึ่ง เขาจะแบบ อืม
ซอฟต์หน่อยนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ ครับ ไอทิศ ไอทิศ ไอทิศนะประสบความ สำเร็จเขาประกาศ
ขอให้ประสบความสำเร็จในคฤหัสนั่นเห็นไหมล่ะ
เขาก็ว่าอย่างนั้นให้รอดพ้นจากปลอด

คุณนี่พูด ไม่

ผมก็ต้องเชิญคนที่มีความรู้ทางด้าน

ถูกไหมฮะในบางเรื่องเข้ามาออกนะฮะ
อย่างเช่นเรื่องของอะสมมุติผมพูดนะ
เรื่องของการไปจับ ขนมที่เป็นรูปพระ

ผมก็ต้องคุยกับท่าน ถูกไหมฮะ อ่าฮะ
หรือจะเป็นแบบเรื่องของ

อะไรเกี่ยวกับสงฆ์ก็อาจจะต้องเชิญมา

ท่านมหาเนอะท่านก็มีความรู้เยอะนะ

ใช่ใช่ เนี่ยนะแต่ว่าก็จะมีสองคนแล้วตอนนี้ที่ นะฮะ

แล้วก็ตอบแบบชัดถ้อยชัดคำให้ความรู้ได้
ก็มีเนี่ยอาจารย์จตุรงค์ จงอาสาท่านหนึ่ง

อันท่านก็โพสต์มามันเหมือนกัน ว่า
ยินดีต้อนรับนะฮะ น้องพระมหาไพวัน น้องน้อง

ศึกมาฉันนึกว่าเธอจะเผ็ดกว่านี้

จนถูกกองเซ็นเซอร์เลื่อนออกอากาศ

กว่าจะได้ออกอากาศเผ็ดเกิน
ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่